ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้แบบนี้นะครับรับไปเลยนะครับ

ศิลปินยิ้มอาสยามนะครับเป็นเพลงลูกทุ่งเขาเรียกว่าสมัยใหม่แนวใหม่
จะออกเป็นป๊อปป๊อปร็อกนิดหนึ่งจะไม่ลุกทุ่งเท่าไหร่นะฮะ
เป็นของคุณยิ้มอาสยามนะครับก็เป็นเพลงที่น่ารักดี
เพลงหนึ่งถึงเพลงที่สามกันแล้ว
เพลงที่สามนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทแล้ว
หนึ่งหมื่นบาทแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สาม

โอเค

เต้นด้วยโอ้ย
นี่

หลังจากน้ำตาแตกไปแล้วตอนนี้

นี่ต้อง relax อย่างนี้ high five high five อย่างนี้อย่างนี้

พอขึ้นอินโทรเพลงนี้มาคุณแม่น้องหนูนาออกมาเต้นเลย
แสดงว่าต้องเคยร้องเพลงนี้ให้คุณแม่ฟัง
เปล่าคุณแม่เคยลำหน้านาคเพลงนี้
ออกเลยจ้าคุณแม่ชอบ
ตอนเจอคุณพ่อครั้งแรกแม่ใช้เพลงนี้แล้วลูก

ใช่ไหมใช่ไหมเคยร้องให้คุณแม่ฟังไง

ใช่แต่ว่าหนูไม่เคยแม่มั่นใจเลยว่าหนูร้องได้
นาเอกเป็นไงครับสำหรับเพลงนี้ หนูคิดว่าเพลงนี้

ปลายปี นะครับ เอาละ อืม โอเค

ใช้สติให้มากกว่า

มั่นใจแบบนี้นะครับเพลงที่สามนะครับ

หนูนาตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ

และเพื่อความมั่นใจยิ่งขึ้นนะครับ

ตกลงว่าจะใช้

อยากเด็ดปีกนางฟ้า เอออยากให้

นะครับเพื่อครอบครัวของเรา เอาละ เพื่อค่ะ

หมื่นบาท

ดีค่ะ ค่ะ

เอ่ย ทำ

หน่อย ชูนิ้วก้อย

อีกด้วยนะเธอ เจอ

มอ คนรักจริงจะ

เอ่ย ถ้ามียกมือขึ้น นั่ง
และยืนอยู่ข้างหลัง ส่งยิ้

ต้องโสดนะเธอ มี

แถวนี้โปรดจงเสนอ

เหมือนผิดเหรอ?
จริงปะเนี่ยจริงค่ะจริงเดี๋ยวก่อนนะ

หนูนาเป็นคนก่อวอร์ดด้วยตัวเองเดี๋ยวก่อน
เยอะไหม เยอะค่ะหนูตื่นเต้นหนูร้องผิดหนู อะ
มาดูกันนะครับว่า หนูนาจะผ่านเพลงที่สามมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทไปสู่เพลงที่สิบ หนึ่งล้านบาทได้หรือไม่นะครับ

เพลงที่สามนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณหนูนาร้อง ได้ หรือว่าร้องผิดครับ

ร้องได้ ร้องได้ ร้องได้
แม่พี่สาวน้องสาวเชิญบนเวทีเลยค่ะมา
เชิญค่ะเชิญค่ะมาลุ้นด้วยกันเลยค่ะบนนี้ค่ะมา

ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่สามนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณหนูนานะครับร้องไปแล้วนะครับ
คุณหนูนาร้อง
ล้าน ลูกทุ่ง